ว่าที่เขื่อนลำนางรองเมื่อวานที่ผ่านมา
จัดกิจกรรมลงไปจับปลา

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาปล่อยกันมาหลายปีแล้วนะคะ

ซื้อบัตรคนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
แต่ว่าจับได้เต็มที่เลย

ใช่ค่ะไปบริโภคก็ได้นะคะไปขายก็ได้นะคะ
องค์การบริหารส่วนตำบลโนนดินแดงในจังหวัดบุรีรัมย์
ร่วมกับกลุ่มทำประมงเขื่อนลำนางรองค่ะ
เทศกาลกินปลาหน้าเขื่อน

ใช่ค่ะเปิดให้ประชาชนซื้อบัตรร้อยบาทเท่านั้น
ลงจับปลาบริเวณท้ายเขื่อนลำนางรอง
ซึ่งผู้ที่ซื้อบัตรสามารถจับปลาได้ สาม วันนะ
แต่ละคนสามารถจับได้ไม่ต่ำกว่าวันละ ห้าถึงสิบ กิโลกรัม
มีปลาหลายชนิดค่ะปลานีนปลาตะเพียนปลาขาว
ปลากดคางปลาชนิดอื่น
เขาบอกว่าบางตัวตัวใหญ่มาก ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ

อุปกรณ์ที่เตรียมไปบอกว่าเอาไปได้ทุกชนิด
แต่ยกเว้นอวนตะข่ายดักปลาขนาดต่ำกว่า สามจุดห้า เซนติเมตร

และประชาชนจากหลากหลายจังหวัดค่ะ
เดินทางไปลงทะเบียนจับปลาในครั้งนี้มากถึง แปดร้อย คนด้วยกัน

บางคนนำไปบริโภคบางคนนำไปวางขายกันสดเลยนะ

สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเลือกซื้อกันได้ตามชอบใจ

เพราะว่าเพิ่งจับแล้วก็เอามาขายเลยนะคะ
นายจิรวัตรพิกุลหอมค่ะประธานกลุ่มประมงเขื่อน
ลำนางรองบอกว่ากิจกรรมจัดขึ้นเป็นการอนุรักษ์วิถีชีวิตชาวประมง
แล้วก็นำรายได้ไปจัดซื้อพันธุ์ปลาไปปล่อยในเขื่อน
เพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณปลานะคะ
อีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ที่เดินทางมาจับปลานี่แหละ
ในการหาปลาสดไปขายให้กับผู้บริโภคอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
ได้รับประทานปลากันสดเลยค่ะ